ของผมเนี่ยผู้โดยสารผู้หญิงแย่งกันนั่งเบาะหน้าในรถตู้
ไม่ยอมกันมีความขุ่นเครื่องใจตั้งแต่ต้นทาง
พอลงมาปุ๊บไม่ได้มันต้องเอา
กระชากผมกันแบบนี้กลางอนุสวรีชัยสมรภูมิ

เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินโทรศัพท์มา
เสื้อแบบน้ำตาลน้ำตาลเหลืองหน่อย

เนี่ยเกือบตบกันแล้วอะ
สาเหตุเพียงเพราะว่าแย่งกันนั่งเบาะหน้าของรถตู้แค่นั้นเอง

ไม่รู้มันมีอะไรเออทำไมต้องแย่งกันนั่งก็ไม่ทราบนะฮะ
ผู้หญิงชุดเข้มเห็นไหมเดินตามมากระชากผม

แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นคนเอาคลิปนี้ไปโพสต์นะ

ตอนเช้าหน่อยของเมื่อวาน
ที่เกิดขึ้นที่อนุสาวรีชัยสมรภูมินะ

เขาบอกว่าเธอกับคู่กรณีเนี่ย

มีเรื่องกันมาตั้งแต่รถตู้จะออก

คู่กรณีมาที่หลังแต่อยากนั่งแถวหน้าเหมือนกัน

เดี๋ยวรถมันจะได้ออกสักทีทะเลาะกันมันก็ไม่ได้ออกสักที

แต่ผู้หญิงชุดเข้มคู่กรณียังไม่หายโกรธ

พูดจากกระทบกระทั่งตลอด ตลอดทางครับ

เดินตามมากระชากผมเธออีกอะครับ

ทำไมต้องมาทำร้ายกันขนาดนี้ก็เลยไปขอภาพจากร้านเบเกอรี่
เป็นภาพกล้องวงจรปิดแล้วเอาไปแจ้งความแล้วที่สนพญาไทย
คลิปที่โพสต์เนี่ยเขาบอกว่าต้องการจะช่วยกันหน่อย
ขอพลังโซเชียลหน่อยหาเบาะแสผู้หญิงที่กระชากผมซะหน่อย
แล้วก็ต้องการที่จะดำเนินคดีให้เธอนั้นมารับโทษตามกฎหมาย
เหตุผลมันแค่แย่งกันนั่งเบาะหน้าของรถตู้นะ
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นเลย อย่างที่คุณโรสลินถามบ่อหน้ามันมีอะไรอะ
หรือบางคนเมารถไงถ้าเกิดไปนั่งตรงกลางหรือว่าข้างหลังเนี่ย
โอเคอย่างนี้เข้าใจได้แต่ถ้าเกิดเมารถก็ควรต้องบอกกันดีไหม